เรื่องของเพื่อนบ้านเสียงดังค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ลองฟังเสียงด้วย
ว่าคุณผู้ชมคิดว่าดังไหมนะคะเป็นบทสวดค่ะ
เสียงดังแบบนี้มาเป็นสิบปีแต่เจ้าของบ้านที่เขาเปิดบทสวดเสียงดัง
เขาบอกว่าก็ทำให้จิตใจแบบผ่อนคลายจากใจร้อนทำให้ใจเย็นลง

คุณผู้ชมว่ายังไงคะเสียงแบบนี้ค่ะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ในตำบล
แพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
เราได้คุยกับเจ้าของคลิปขอใช้เป็นนามสมมุติก็แล้วกันนะคะ
เรียกว่าคุณพาค่ะก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ที่นี่มาเป็นสิบปี
เพื่อนบ้านรายนี้เปิดบทสวดเสียงดังเป็นประจำ
เจ็ดโมงเช้าจนเกือบเก้าโมงนอนไม่หลับเลย อืม
เพราะว่าทางเจ้าของคลิปบอกว่าเขาทำงานกะกลางคืนไงคะ
ช่วงเช้ามันเป็นช่วงเวลาพักผ่อนก่อนหน้านี้เคยไปคุย
เคยไปขอร้องให้เบาเสียงแต่เขาก็ไม่แก้ไขจนแบบอื้อหือ
มันกระทบกระทั่งกันก็ไม่อยากจะมีเรื่องเพื่อนบ้านอะเนาะ
ล่าสุดไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมก็ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนมาแก้ปัญหาให้เลยนะคะ
ก็คือเรานอนไม่ได้เราเข้างานตีสองเลิกแปดโมงเช้า
พอแปดโมงเช้าเขาตื่นเขาก็ว่าทำไมเราไม่นอนในห้อง
คือจริงบ้านเราเราต้องนอนเราต้องนอนในห้องป่ะ
เรานอนตรงไหนของบ้านเราก็ได้ใช่ไหมแต่คือเรานอนตรงนี้เรานอนไม่ได้
ก็คือเขาเปิด ก็คือจริงแถวนี้เขาก็ได้รับผลกระทบกันนั่นแหละ

คุณผู้ชมหลายท่านบอกเจอปัญหาคล้ายกันค่ะ

เราไปคุยกับลุงสนอวัยหกสิบปีบ้านที่เปิด

ก็ลุงต่อเข้าลำโพงบทสวดตอนเช้าเรียกโชคลาภเงินทอง
ลุงบอกลองฟังไหมนักข่าวอยากฟังไหม

ลูกบอกลองฟังมันดังเหรอมันดังขนาดนั้นเหรอ
ไม่เกินหกสิบเดซิเบล
ลำโพงก็เล็กนิดเดียวจะไปรบกวนคนอื่นได้ยังไง

ลุงบอกว่าปกติลุงอารมณ์ร้อน

ลุงใจเย็นขึ้นเยอะเลย
ไอ้ป๋องโอ้ย เปิดเพราะอะไรครับ

ก่อนแล้วผมว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนใช่ไหม

ผมรู้สึกว่าเออฟังธรรมะแล้วอารมณ์มันเย็น

เอาอย่างนี้ก็แล้วกันลุงใส่หูฟังดีไหม
ก็จะได้ยินชัดเลยได้ยินอยู่คนเดียวเลย

กล้องในซอยแล้วดังไปถึงบ้านตรงข้ามเนี่ยนะฮะ